เหตุการณ์ที่มีหนุ่มรับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งนะคะ
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
สุดท้ายจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้จริงแล้วเขาเป็นเพื่อนกัน

แล้วเอ่ยปากขอเงินเติมน้ำมัน
แต่ผู้ตายไม่ให้แทงเขาเลยอะแทงเขาตายคารถอะ

แทงเขาตายคารถแล้วก็ลงไปหนีไปเลยสุดท้ายจับได้นะคะ
คนร้ายใช้มีดแทงในสมหวังสุธิมาศอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านตำบลลำทับอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่

เสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งแล้วรถก็จอดอยู่ริมถนน
สายลำทับบางขันเมื่อยี่สิบสองมิถุนายนนะคะ คนที่ก่อเหตุเนี่ย
พอก่อเหตุปุ๊บแทงเขาตายปั๊บก็ลงจากรถหนีไป
ชุดสืบสวนสพลำทัพจับตัวได้
ชื่อว่านายสมใจอ่ำพรมอายุสี่สิบสามเป็นชาวจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
จับได้ตามหมายจับสารจังหวัดกระบี่นะคะจับได้พร้อมของกลางด้วย
มีดพกค่ะยาวสามสิบเซนติเมตรได้หนึ่งเล่ม
ก็นำตัวไปสอบสวนที่สพลำทัพ
ไปจับได้เนี่ยในห้องนอนของบ้านเช่าที่ตำบลพรุดินา
อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ
ผู้ต้องหารับสารภาพแบบนี้ว่าจริงแล้วตัวเองกับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ทำงานด้วยกันมาเป็นปีแล้วค่ะ
วันเกิดเหตุกลับจากทำงานนั่งรถเก๋งมาด้วยกัน
ผู้ตายเป็นคนขับ ตัวเองเนี่ยเอ่ยปากขอเงินค่าน้ำมันรถ
แต่ผู้ตายไม่ให้ ก็เลยแบบทะเลาะกันมีปากเสียงกันด้วยความโมโหนะคะ
ก็เอามีดแทงไปหลายแผลจนเสียชีวิตคารถ
พอเพื่อนเสียชีวิตแล้วเนี่ยตัวเองลงจากรถ
พร้อมมีดที่เปื้อนเลือดแล้ววิ่งหลบหนีไปสุดท้ายถูกจับได้นะคะ
นางอารีสุธิมาศอายุสี่สิบแปดปีเป็นพี่สาวของนายสมหวังผู้ตาย
พอรู้ว่าตำรวจจับคนร้ายได้ก็ไปดูตัวที่สพลำทัพค่ะ
แล้วก็สาบแช่งคนร้ายบอกว่าอยากจะให้ลงโทษสูงสุดเลย
ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตก็ได้
เพราะว่าผู้ตายที่เป็นน้องชายเนี่ยนะคะเป็นคนดี
แล้วก็ต้องทำงานรับผิดชอบดูแลครอบครัวด้วยค่ะ

ก่อเหตุเนี่ยข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

คุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แต่นายสมใจผู้ต้องหานี่ก็อย่างมากก็ติดคุก

จากเรื่องแค่เรื่องการขอเงินเติมน้ำมันแค่นี้เองนะครับ